บาน

อยากเสนอกีฬาประเภทหนึ่งเธอ

แต่ว่าสามารถระเบิดไขมันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ

ตอนนี้นะคะเราไปออกสเต็ปพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ

หุ่นเสียเปรี้ยวเวอร์
แต่แต่แต่
หุ่นเสียเปรียเวอร์

เราจะพาคุณผู้ชมมาสนุกกับการฟิตหุ่น

จังหวะนี้จะกระตุ้นให้เกิดความสนุกสนาน
โดยเน้นการใช้เท้าเตะและดีดสะบัดปลายเท้าค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ

เดี๋ยวเรามาเริ่มสเต็ปง่ายๆกันเลยนะคะ

โอเคเราลองฝึกการใช้กล้ามเนื้อขาก่อนนะคะลองยืนน้ำหนักขาซ้ายโอเค
ขาขวาเราจะไม่มีน้ำหนักนะคะ คราวนี้เราจะ rotate กล้ามเนื้อนะคะ ต้นขาไปด้านหลัง
One อะฮะ two มาทำตามกันค่ะ คุณสาวๆค่ะ
เมื่อสเต็ปขาได้แล้ว คราวนี้ก็ลองขยับข้อเท้าพร้อมกับหมุนตัวดู
แล้วมาดูกันค่ะว่าจะพริ้วเหมือนครูหรือเปล่า
Chassé ก็คือการที่เราใช้ข้อเท้า three โอเค
Chassé ด้านซ้ายเราใช้ข้อ
มันจะมีความแตกต่างกันอยู่ตรงที่ว่า
ผู้ชายจะถอยขาซ้าย นะคะผู้ชายถอยขาซ้าย

คราวนี้เวลาเราถอยเนี่ยเราจะเริ่มถอยขาซ้ายไปข้างหลังนะคะ
ฉะนั้นใช้ข้อเท้าขวาเป็นตัวยกขึ้นมานะคะ
โอเค ใช้ข้อเท้ายกขึ้นมานะคะ

เริ่มต้นผู้หญิงจับมือซ้ายอยู่บนไหล่ผู้ชายนะคะ

น้ำหนักยืนขาซ้ายนะคะ
เราจะถอยขาขวา พร้อม เริ่ม
Four อะ one two อะ three อะ four ฝั่งสาวๆก็ไม่น้อยหน้า

หลังจากนั้นเราจะมาดูตอนเข้าคู่กันนะคะว่าจะเป็นยังไง

ใช้ข้อเท้าเวลาครูนับอะยกขาขึ้นแล้ววางลง

มาค่ะก้าวขาและขยับจังหวะตามกันเลยแบบนี้
ทางแรกคือผู้ชายจะนำผู้หญิงจากด้านขวาไปด้านซ้ายนะคะ

ขาขวาผู้หญิงยืนน้ำหนักขาซ้ายนะคะ
เตรียมพร้อม เริ่ม
แขนที่จับผู้ชายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ

ผู้ชายผลักปุ๊บนี่ผิดแล้ว
อันนี้คือหลักสำคัญเลยทุกครั้งที่ผู้หญิงเต้นเนี่ย

แขนเนี้ยผู้ชายยกได้นะคะ
ผู้ชายเนี่ยเพราะว่าผู้หญิงต้องอ้อม

เมื่อกี้เราก็มีการหมุนตัวนะคะ

คราวนี้ผู้หญิงจะอยู่ด้านซ้ายของผู้ชาย

ยืมน้ำหนักขาขวาผู้ชายนะคะ

ถูกไหมคะ หลังจากนั้นเราถอยขาซ้ายเริ่ม one two นะคะหลังนั้น chassé ยกมือซ้ายขึ้น
Four หลังจากนั้นเราจะกลับมาเป็นหันหน้าหากันเหมือนเดิม โอเค คราวนี้มาสเต็ปผู้หญิงนะคะ
ผู้หญิงจะยืนน้ำหนักขาซ้ายนะคะ ถอยหลังเริ่ม one two a three a four หัน three a four.
เดี๋ยวเราจะเต้นไปกับเพลงเลยนะคะตั้งแต่แรกนะคะ

เห็ดขานะคะเตรียม

ต่อไปจะเป็น chassé นะคะ chassé อย่างเดียว
Chassé ไปข้างขวาข้างซ้ายนะคะ
อย่าลืมทุกครั้งถอยหลังวันนะคะ

คราวนี้เข้าคู่กันค่ะ เข้าคู่
ผู้ชายจับผู้หญิงไว้นะคะเตรียม

แล้วก็กีฬาลีลาศก็เป็นกีฬาที่สนุกสนานนะคะ

ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสนุกด้วยกันนะคะ

เพราะว่าขนาดยังไม่ได้เต้นยังคึกขนาดนี้เลย

เอางี้ดีกว่าเขาเรียกว่าฟิตหุ่นได้
แถมที่สำคัญกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัว
ชอบนะเธอมันเป็นกีฬาที่แบบดูมีเสน่ห์ในตัวเองด้วยนะคะ

อันนี้มันก็แน่นอนนะคะ แต่ว่า แบบรอคิวกันนิดนึงนะคะ อ๋อ

พรุ่งนี้บ่ายโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อน